โพสต์ชุดนักเรียนหรือยัง
ชุดนักเรียนตอนนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในโลกออนไลน์ครับ นะฮะ ค่ะ
วันสี่ชุดครับคุณผู้ชม
ชั้นอนุบาลสามนะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่งมีสี่ชุดด้วยกัน
วันจันทร์อังคารใส่ชุดนักเรียนธรรมดา
พอวันพุธใส่ชุดพละพฤหัสบดีใส่ชุดทหารปิดท้ายด้วยวันศุกร์ใส่ชุดอาเซียน
โอ้ยพ่อแม่เขาพิมพ์แบงค์กันหรือไงไม่รู้
อันนี้คือชุดนักเรียนพศนี้เหรอคะ

ชาวเน็ตเข้ามาบอกไม่ถูกใจสิ่งนี้พูดอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้
มันเป็นการสิ้นเปลืองเพิ่มภาระให้ผู้ปกครอง
โดยเฉพาะชุดทหารจะใส่เพื่ออะไรก่อน

เขาสะกดไม้ตรีผมอ่านตามเสียงเขาเลยนะ

บางคนตั้งคำถามประชดประชดด้วยบอกว่า

นะครับล่าสุดนายดรงมุกดาแสงสว่าง
ท่านผู้ในการโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรีชี้แจงบอกว่า
ชุดทหารที่เป็นข่าวมันเป็นชุดทำกิจกรรม
ชื่อว่ากองพันธ์อารักษาแผ่นดินของโรงเรียน
ทำมาตั้งแต่ปีสองพันร้อยห้าสิบเก้าแล้ว
เป็นกิจกรรมให้เสริมสร้างความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
นะครับแล้วกิจกรรมที่จัดขึ้นเนี่ยเฉพาะนักเรียนชั้นอนุบาลสามเท่านั้น
แล้วชุดทหารราคาเท่าไหร่ชุดลายพลางนั้นนะครับสามร้อยบาท
ก่อนจะมีกิจกรรมมีการสอบถามความคิดเห็นของผู้ปกครองแล้ว

ถ้าผู้ปกครองมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย
โรงเรียนก็อนุญาตให้ใส่ชุดอื่นมาร่วมกิจกรรมได้

นะฮะหลังเป็นกระแสข่าวครับ

ที่เป็นชุดที่เป็นเจ้าปัญหาในเรื่องของเอ่อการแสดงความคิดเห็นอย่างสาธารณะเนี่ยก็คือชุดกองพันอารักขาแผ่นดินซึ่งมีลักษณะคล้ายๆชุดทหารนั่นแหละครับสรุปในที่ประชุมของกรรมการสถานศึกษาก็ให้ความเห็นมาครับให้เหลือสักสามชุดได้ไหม ยินดีที่จะปฏิบัตินะ นะครับว่าถ้าเกิดเหลือสามชุดก็จะมีเหลือชุดอันที่หนึ่งชุดนักเรียน ชุดพละศึกษา
แล้วก็ชุดอารักขาแผ่นดิน ในส่วนที่จะต้องจ่ายเงินค่าชุดที่เป็นชุดกองพันอารักขาแผ่นดิน ด้วยครึ่งหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวไปถามความเห็นของผู้ปกครองมานะครับ
ก็มีท่านนี้บอกว่าเห็นด้วยกับกิจกรรมนี้ดีฝึกลูกให้มีวินัยนะฮะ
ลูกมีความสุขด้วยนะที่ได้ร่วมกิจกรรมส่วนค่าใช้จ่าย
ก็มองว่าไม่ได้สูงเกินไปที่ผ่านมา
กลุ่มผู้ปกครองก็มีการส่งต่อชุดลายทหารให้กับนักเรียนรุ่นต่อๆไปด้วยครับ
ถึงเขามีหลายชุดก็จริงแต่เหมือนคล้ายๆว่าอาทิตย์หนึ่งห้าวันเนี่ยเขาก็จะมีชุดพละ ชุดชุดไทยแล้วก็ชุดนักเรียน เหมือนผมไม่แน่ใจนะมันจะช่วงอนุบาลสองหรือเปล่าที่มีชุดทหารเงี้ย มันก็ดีนะจริงๆมันถ้าเกิดเรามีลูกหลายคนเงี้ยเหมือนพี่ก็เอามาให้น้องได้
อย่างชุดทหารของผมก็ใช้ระบบนี้ มันก็ไม่ได้ว่าจะสิ้นเปลืองอะไรหรอก
มันก็คล้ายอย่างชุดทหารเนี่ย มันการเปื้อนการอะไร
มันก็ดูง่ายง่ายกว่าอย่างเด็กเด็กเล็กนะ เออ ผมก็ผมก็เห็นด้วยนะ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาบอกว่าเป็นมาหลายปีแล้ว
แล้วไม่ใช่แค่ที่โรงเรียนนี้โรงเรียนกอทมแถวบ้านมีห้า
โรงเรียนดังแถวประชาชื่น
คุณผู้ชมกรุณาแสดงความคิดเห็นเข้ามาขอบคุณมากครับ
นี่นะภาระผู้ปกครองตอนเปิดเรียนเนี่ยนึกภาพออกเลยนะคะนะ

คือมันสามารถที่จะแบบปรับเป็นอะไรที่มันง่ายกว่านี้ได้ไหม
อย่างเช่นเป็นสัญลักษณ์ผ้าพันคอหรืออะไรอย่างนี้

ก็อาจจะต้องฝากไว้พิจารณาดูนะคะ